หญิงคนหนึ่งครับขับรถไปหาซื้อผลลูกยอ

เมื่อไปเจอชายในชุดทหารมากันสองนาย
ถือปืนยืนจังก้าขอตรวจค้น
เพราะคิดว่าเธอนั้นขนยาเสพติดนะฮะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ
เอาเป็นอย่างคือมีคนถือปืนถือปืนใส่พร้อม

ถือปืนเฮ็ดหยังอยู่ดีๆถือปืนตกใจ
ค่ะเอาจ้าเรื่องว่าอย่าง

ว่ารถคันนี้ ให้ตรวจหน่อยครับรบกวนนิดนึงครับ ตรวจตรวจได้
แต่ว่าแต่ว่าถือปืนแบบนี้ตกใจเลย มันมีแต่ผู้หญิงค่ะ มีแต่ผู้หญิงไม่ต้องถือปืนก็ได้ สั่นเลย
เอาเอาให้เพิ่นไป เจ้าที่ไม่รู้ว่า รถคันนี้เป็นเป็นเป็นผู้ร้ายหรือผู้ดี แต่คือมีความสงสัยได้รับ
แจ้งจากสายข่าวมาก็ต้องป้องกันตัวเองเข้าใจนะ

ทำให้ผู้หญิงเจ้าของรถเขาตกอกตกใจ
บอกจะตรวจก็ตรวจได้แต่ทำไมต้องถือปืนมา
พร้อมกับตั้งคำถามว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
ทำไมต้องถือปืนมาขู่มาบังคับ
เยี่ยงกับเธอนั้นเป็นคนร้ายนะฮะ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปพูดคุยกับสาวผู้โพสต์คลิป

บอกว่าเธอมีอาชีพเป็นเกษตรกรปลูกตะไคร้
แล้วก็ไปตระเวนรับซื้อผลลูกยอเพื่อเอาไปขายต่อ
เธอก็ขับรถกระบะตะเวนไปหาซื้อผลลูกยอ
ที่บ้านผาตั้งที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
กำลังลงไปถามหาซื้อผลลูกยอที่บ้านหลังหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าก็มีชายแต่งกายในชุดคล้ายทหารแบบนี้

คันแรกจอดดักหน้าเธอเล็งปืนมาเลยนะฮะ

ก่อนจะถือปืนมาเหมือนกันมาขอค้นรถของเธอนะครับ
บอกว่าโอ้โหตกใจเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

กลับบ้านก็ยังตกใจไม่หายเลยนอนไม่หลับทั้งคืนเลย
แล้วก็ส่วนที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์ประทึกขวัญแบบนี้
ก่อนหน้านี้รถก็ชนไปสองครั้งแล้ว
ทำพิธีสะดอกเคราะห์อาบน้ำมนต์มาแล้ว

ฝันเห็นเปรตตัวดำสูงใหญ่

ซึ่งเธอก็คว่างก้อนหินกลับนะ
ว่างก้อนหินใส่เปรตเหมือนกันนะครับ
แต่ทีนี้มันจะเกี่ยวกับฝันหรือเปล่านะ
หรือว่าอะไรมาขอส่วนบุญอะไรหรือเปล่านะ
แต่เธอก็บอกนะบอกว่าก่อนจะมาถึงจุดที่เจอเจ้าหน้าที่ตรวจค้นตรงนี้
คือก่อนหน้านี้เธอขับรถผ่านมาแล้วมีรถกระบะ
ที่ติดตู้หลังคาเหล็กด้านหลังคล้ายกับรถเธอเลย
จอดอยู่ในป่าริมทางก่อนถึงหมู่บ้านทีนี้
เธอก็เลยว่าอ๋อหรือว่ารถฉันเนี่ยคล้ายกับรถเป้าหมายที่เจ้าหน้าที่เขาตรวจค้น
แต่ว่ารถเป้าหมายจอดอยู่ในป่าไง
แต่รถเธอขับมาเจ้าหน้าที่เขาก็เลยอาจจะเข้าใจผิด

บอกว่าในฐานะประชาชนตาดำเธอไม่รู้หรอกวิธีการเรียกตรวจเป็นอย่างไร
แต่มาพร้อมปืนอย่างนี้ตกอกตกใจ